คุณผู้ชมครับที่รัชบุรีก็มีเรื่องของคนคลุมคลั่งเหมือนกันนะ

เจ้าหน้าที่เนี่ยมาล้อมมาจับกันจะเอาตัวลงมา

เครื่องใส่ทุ่มใส่เจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ
นั่นฮะ สุดท้ายงัดไปงัดมาร่วงพลุบลงไปเลย
นี่แต่ตอนที่นี่เขายืนอยู่อย่างนี้ฮะ

อ่าแล้วพอเห็นเจ้าหน้าที่มาเยอะพยายามจะเรียกให้ลงมาเนี่ย

นะแล้วก็เครื่องใส่โยนใส่
เจ้าหน้าที่ด้วย นี่นี่จังหวะนี้เนี่ย อ่านี่ เขางัดมาหลายแผ่นแบบ แล้วก็เคลี้ยงใหญ่เลย นี่แล้วดูก้อนนี้ โอ้โห คือเจ้าหน้าที่ก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ ค่ะ
แต่ถ้าไม่เอาลงมานี่สงสัยหลังคาบ้านไม่เหลือ
ไปเรื่อยเลยฮะ นี่ช่วงสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลบางตะโนดอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี สุดท้ายเนี่ย
งัดไปงัดมา ไม่ทันมองหรือยังไงก็ไม่รู้ตกพลุบลงไปเลย
จะจะหล่นไม่หล่นแหล่อยู่แล้ว
ต้องมาช่วยกันรองเอาไว้ ไม่งั้นตุ๊บแน่ โหนี่
นี่ถ้าไม่ติดฝ้าเพดานนี่ลงมาถึงข้างล่างนี่โอ้โหหนักเลยนะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับเกลี้ยกล่อมอยู่ตั้งนานไม่ยอมลงมา
แล้วก็ควบคุมตัวไว้ได้สพโพธารามนะฮะ
มาช่วยระงับเหตุให้กับชาวบ้านคือตรงเนี้ยเขามีบ้านอยู่สี่หลังด้วยกันแถวเนี้ย
เสียหายทุกหลังคนที่ก่อเหตุก็เป็นญาติญาติกันนี่แหละ
บรรดาเจ้าของบ้านแต่ละหลังเขาคลุมคลั่งแล้วก็ปีนไปปีนมา
น้าของคนก่อเหตุบอกว่าก็สาเหตุก็ไม่ใช่อะไรหรอกอำนาจเนี่ย
เขาก็คลุมคลั่งเพราะฤทธิยาเสพติดนั่นแหละเสพยาเสพติด
เมื่อก่อนก็เคยก่อเหตุแบบเวลาคลุ้มคลั่งอารวงอารวาส
แต่ไม่เคยรุนแรงเหมือนเมื่อคืน เมื่อคืนนี้หนักเลยนะ
คือทางญาติพี่น้องเขาบอกเขาเอือมละอานะฮะหลายครั้งเนี่ยคือแจ้งให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
จับตัวไปบำบัดหรือว่าดำเนินคดี กลับมาอีกก็เป็นอีก
เมื่อกี้ขึ้นรถเจ้าหน้าที่ยังพนมมืออยู่เลย ไม่รู้เป็นอะไรของเขานะฮะ
เสียหายไปสี่หลังเนี่ยหลังคาบ้านแล้วก็ความเสียหายต่างเนี่ย
ญาติญาติเขาบอกว่าเขาขอแจ้งความทุกคนเลยนะฮะแจ้งความเรื่องทำลายทรัพย์สินนะ
กับนายอำนาจบางบ้านก็เป็นเป็นน้าเป็นหลานกันอย่างนี้
ถามว่าเอาทำไมไปแจ้งความเราเป็นญาติกันบางทีเห็นแบบไม่เอาไม่เอาความ
แต่ญาติญาติบอกไม่ได้อยากให้โดนข้อหาเยอะ
จะได้จับไปนานๆหน่อย ค่ะ เมายา แล้วมันก็อาละวาดเปี้ยงโยนกระเบื้องหรือหลังคาอะไรอะไรเงี้ยพูดคนเดียว เพ้อเจ้อไป ซึ่งผู้ก่อเหตุนี้คือก็
เป็นหลานเรา เป็นหลาน แล้วเขาเป็นแบบนี้มามานานไหม นานแล้วเป็นเป็นแล้วก็โดนติดคุกแล้วก็ออกแล้วก็เป็นอีกแล้วก็เป็นถ้าเสพยามันก็จะเป็นอะ อืมเวลาเสพก็

เป็นมานานแล้วติดคุกออกมาก็เสพยาเสพยาคลุมคลั่ง
ก็จับไปติดคุกออกมาก็เสพยา
วนไปอยู่แบบเนี้ย วนอยู่อย่างนี้

แน่นอนว่าหนึ่งคือเรื่องของเสพยาเสพติดนะครับ
อีกข้อหาหนึ่งก็คือที่ญาติญาติแจ้งคือทำลายทรัพย์สินนะครับ

สพโพธารามบอกว่ามาแจ้งแล้วสองหลัง